อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพาไปดูหน่อยที่จังหวัดกาญจนบุรี
ไปเจอกับจุดที่เกิดอุบัติเหตุ

เรียกได้ว่าสองเหตุเกิดแบบติดกัน

เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยว่าเขาสาดมา

วิ่งมาเลยด้วยความเร็วแล้วก็
โอ้โหเห็นภาพแบบนี้แล้วอันตรายนะคุณผู้ชมนะ
ภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกเหตุการณ์ที่บริเวณหน้าร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับ
ในบริเวณแยกชุกกระโดนเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรี
เหตุการณ์นี้เหตุการณ์แรกเนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณเที่ยงคืนสิบหกนาที

จากคลิปเห็นเลยฮะรถกระบะสีขาวคันหนึ่งนะฮะ
วิ่งมาจากทางตำบลท่าล้อมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกาญจนบุรี
มาด้วยความเร็วสูงอย่างที่ผมบอก

สภาพรถดูสิคะยับเยินจริง
โอ้โหดีนะที่ไม่มีคนอยู่แถวนั้นน่ะ
ครับก็ไปชนกับทางร้านค้าที่เขาอยู่แถวนั้นนะครับ
ก็เกิดอุบัติเหตุเสียหาย
รถก็อย่างที่เห็นฮะแต่ว่าคนขับเนี่ย

ค่ะยังมีอาการตื่นตกใจอยู่เลย

จนทำให้รถนั้นเกิดเสียหลัก
หลุดโค้งจนเกิดอุบัติเหตุ

อยู่ในช่วงของการเก็บรถเนี่ย

แล้วก็จะทำการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้

อันนี้เหมือนขับตรงมาแล้วชนเลยอะ

คือเหตุการณ์ของมอไซค์เนี่ยมันเกิดทีหลัง

เกือบชั่วโมงประมาณสักห้าสิบนาที

ถูกต้องมาอีกเหตุหนึ่งแล้ว
โอ้โหแล้วไปถามชาวบ้านในพื้นที่เลย

มันเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมาก

และเชื่อว่าถ้าไม่มีจุดที่

ผู้ที่ขับขี่สัญจรไปมาแถวนี้แล้วก็

อย่างน้อยเนี่ยสามครั้งแล้วที่เคยเห็นนะครับ

แล้วชนเข้ากับร้านค้าที่เขา

เขาก็บอกว่าเออนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
แล้วร้านของเธอก็เคยได้รับความเสียหาย

ผมว่าฝากไปยังทางเจ้าหน้าที่นะ

จุดสังเกตแล้วก็จุดเตือนภัยมันต้องชัดกว่านี้

มันก็เป็นไปได้ที่จะทำให้ผู้ที่ขับขี่

ไม่จักรยานยนต์เนี่ยมันทำให้เขารู้สึกตัวไง
ใช่ว่ามันจะโค้งแล้วว่ามันจะโค้ง
บางทีมันอาจจะเป็นโค้งที่แบบมืดมาก

เพราะว่าบริเวณนี้อย่างที่บอกมันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
แปลว่าหลังจากนี้เราอาจจะต้องแบบว่า

มาตรวจสอบดูแลพื้นที่ตรงนี้กันหน่อยนะคะ
มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้เพราะมีเรื่องของอุบัติเหตุ

ก็เพราะว่าด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าว